คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้น้องๆมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เข้าไปร้องทุกข์
บอกว่าช่วงกลางวันตอนพักรับประทานอาหารเนี่ย
เวลาวางของวางสิ่งมีค่าอะไรไว้บนโต๊ะของหายไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็หลายสิบรายที่ของหายแบบนี้นะคะ
สุดท้ายตำรวจจับได้แล้วเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง
เขาปลอมตัวเป็นนักศึกษาแล้วก็แฝงตัวเข้าไปในโรงอาหาร
ขโมยทรัพย์สินค่ะก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งเป็นสิบสิบครั้งเลยนะคะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
ควบคุมตัวนางสาวพัทราวันใจบานอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
อยู่หมู่สี่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายก็นำตัวไปสอบสวนค่ะ
คือก่อนหน้านี้นักศึกษาหลายคนเลยคุณผู้ชม
จากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่ไปร้องทุกข์
ว่าช่วงกลางวันวางของอะไรเอาไว้
กระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือทรัพย์สินมีค่า
กระเป๋าเป้อะไรแบบนี้วางไว้บนโต๊ะในโรงอาหารหายไป
แล้วก็เป็นแบบนี้มาหลายสิบคนเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
สืบสวนก็เลยไปประสานงานกับทางมหาวิทยาลัย
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็ได้ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นรูปภัณฑ์ของคนร้ายนะก็ไปตรวจสอบ
ทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
ก็เจอว่านางสาวพัทรวรรณเป็นเจ้าของ
ก็ขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับ
แล้วก็เข้าไปตรวจคนที่บ้านพักปรากฏว่าก็เจอจริง

ชุดนักศึกษาที่ผู้ต้องหาเอาไปใส่เวลาก่อเหตุด้วยนะคะ
ก็ต้องนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
อยากจะได้เงินไปใช้จ่ายส่วนตัว
ตำรวจก็เลยฝากไปยังนักศึกษาสถาบันอื่นด้วย
บอกว่าใครที่เคยถูกขโมยทรัพย์สินตามโรงอาหารแบบนี้

เพราะเชื่อว่าเคยก่อเหตุมาแล้วหลายสถาบันค่ะ